ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวหลังจากนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ผู้ก่อเหตุเป็นโจรชิงทองที่ลบบุรีถูกจับตัวดำเนินคดีอยู่แล้วตอนนี้
ความคืบหน้าล่าสุดทางภรรยาเองที่ถูกสังคมถาโถมหลายๆเรื่องเข้าไปทางโซเชียลเนี่ยนะคะ
ล่าสุดออกมาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีครูปลอยเนี่ยแหละค่ะบอกว่าเครียดมาก
เพราะว่าถูกตราหน้าว่ามีส่วนรู้เห็นกับสามีรวมทั้งถูกกระแสข่าวต่างๆ
โจมตีจนแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมครูปอยบอกนะคะ
ว่าอีกไม่นานจะออกมาชี้แจงความจริง คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดลพบุรีอีกครั้ง
แล้วก็ได้ไปมีโอกาสพูดคุยเปิดใจทางโทรศัพท์กับครูปอยโดยตรง
ครูปอยเป็นภรรยาของนายประสิทธิชัย
ครูปอยเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวโจมตีว่ามีส่วนรู้เห็นกับสามี
ทำให้เครียดมากโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
คอมเมนต์ให้ตัวเธอได้รับความเสียหาย
ทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริงจนทำให้ไม่มีที่ยืนในสังคม
ส่วนตอนนี้ครูปอยยังอยู่กับแม่ในจังหวัดลบบุรี
ไม่พร้อมที่จะพบใคร ขณะเดียวกันครูปอยยังบอกอีกว่า
กระแสที่มีสื่อบางสำนักโยงว่าปอยเนี่ยหลอกเงินจากผอ.กอล์ฟ
เอามาซื้อของแบรนด์เนมใช้ใช้ชีวิตหรูหรา
เอาเงินไปทำศัลยกรรมจนทำให้ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
มีปัญหาทางการเงินเรื่องนี้ครูปอยบอกว่า
ขอบอกเลยว่าไม่เป็นความจริง เรื่องใช้ของแบรนด์เนม
ตัวเองไม่เคยใช้ใช้ของปกติทั่วไป
บางอย่างยังใช้ของตลาดนัด ส่วนเรื่องศัลยกรรม
ก็ไม่เคยใช้เงินของผอ.กอล์ฟเลยเพราะว่าเธอเนี่ยทำมาก่อนจะมาแต่งงาน
ซึ่งสิ่งที่นำเสนอไม่เข้าใจว่าเอาข้อมูลมาจากไหน
หากถามเพื่อนสนิทหรือว่าคนรู้จักปอยจริงๆ
จะรู้ว่าสิ่งที่นำมาเสนอเนี่ยไม่เป็นความจริงเลย

เป็นไงบ้างครับกระแสข่าวที่ที่ที่มีมาเนี่ย รู้สึกไงบ้างตอนนี้
เครียดใช่ไหม รับไม่ได้อื
แล้วเห็นว่าครูปอยลาออกหรือว่ายังไงครับ
พี่ก็ต้องเข้าใจเนาะสื่อสังคมออนไลน์ ผมก็มีผล อืม
ทบกับการทำงาน บางครั้งภาพภาพ อืม
ที่ไม่ใช่เราอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืมอืมอืมอืม ไอ้ภาพ

จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยครูปอยดัก

เพราะว่าแบบโอ้โหบางข่าวมันก็ไม่จริง

ไม่ทราบว่าที่เขาไปสัมภาษณ์มานั้นใช่เพื่อนสนิทจริงหรือเปล่า
พื่อนสนิทจริงๆจะทราบดี ว่าปอยเนี่ย ทำมาก่อนที่จะคบกับพี่ก๊อฟอยู่แล้วไม่ไม่
เป็นสาเหตุให้ผอก๊อฟต้องไปยิง
ใช้นะคะ ถ้ามาดูดีๆถามคนรู้จักได้หมดเลย
แบรนด์เนมที่พูดนี่หมายถึงอะไรบ้างอะ
ไม่ใช่ค่ะซื้อตามตลาดนัดทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ตัวเราไม่ได้มีความผิดเรา อ่าก็บอกตามที่เรารู้ทุกอย่างแล้ว ค่ะคือแล้วสังคมออนไลน์มาเล่นเรา ลักษณะเนี้ยอยากจะถามเหมือนกันว่าจะ อืม อืม อืม
ให้ปอยมีที่ในสังคมเลยเหรอปอยก็ต้องทำงานเป็นคน ปกติทั่วไป ใช่ ค่ะว่าทุกวันนี้ก็เครียดเครียด เครียดเหมือน กัน อืม อืม อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ เลยอะ
คือเราก็อยากจะให้ครูปอยออกมามาพูดอะไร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
ที่เดียวนะคะที่แรกด้วยแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานครูปอยก็จะออกมา
บอกถึงรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะหลังจากเหตุการณ์เนี่ยผ่านไปสักพักหนึ่ง
ทีนี้ความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายประสิทธิชัยเขาแก้วเนี่ยนะคะ
ขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งโอนสำนวนคดีนี้
ให้กองบังคับการปราบปรามเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ
โดยพนักงานสอบสวนกองปราบปรามสอบปากคำพยานไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบห้าปาก
จากทั้งหมด สามสิบ ปาก คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์
จึงจะสามารถสรุปสำนวนคดีพร้อมส่งตัวผู้ต้องหาให้กับอัยการ
เพื่อสั่งฟ้องคดีต่อไปค่ะ